สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์เป็นสัญญาณเตือนค่ะว่าบ้านเราเนี่ยกำลังจะมีพายุฤดูร้อนหอบนำเอาลูกเห็บมาตกนะคะซึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพื้นที่แรกค่ะคือบริเวณภาคตะวันออกค่ะระหว่างวันที่สองถึงห้าค่ะคุณผู้ชมเกือบทุกจังหวัดเลยไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่จันทบุรีถึงนค
นายกที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ภาคกลางนะคะเป็นอีกพื้นที่ค่ะ ระหว่างวันที่ สองถึงสาม มีนาคมต้องเฝ้าระวังค่ะ
ตั้งแต่จังหวัดนนทบุรีไล่ไปจนถึงจังหวัดสระบุรีค่ะคุณผู้ชม ต่อจากภาคกลางเป็นภาคอีสานค่ะมีจังหวัดบุรีรัมย์อุดรธานีสุรินทร์
นครพนม นครราชสีมา มหาสารคามนะคะ
แล้วก็ไล่ไปเลยค่ะจังหวัดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ
หลังจากนั้นจะมีภาคเหนือค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือเนี่ยจะไม่เยอะเท่าภาคอื่นเท่าไหร่นะคะ
มีเพชรบูรณ์เชียงรายสุโขทัยลำปางพิษณุโลกแพร่อุตรดิตถ์น่านตากพะเยาเชียงใหม่และก็แม่ฮ่องสอนค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเตรียมรับมือกันให้ดีนะคะ
เพราะว่าพายุลูกนี้จะหอบนำลูกเห็บมาตกในประเทศไทยของเราด้วย
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันพาไปดูอูดค่ะ
ไม่ใช่อูดกลางทะเลทรายแต่เป็นอูดกลางหิมะในประเทศซาอุดีอาราเบีย
คุณผู้ชมดูสิคะปกติเนี่ยอูดต้องอยู่กลางทะเลทรายมีแดดร้อนเปรี้ยง
แต่ในขณะนี้อูดอยู่กลางหิมะแล้วค่ะ
เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ภูเขานะคะของซาอุดีอาราเบีย
และมักจะมีหิมะตกในช่วงฤดูหนาวค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ